ประชุมคอรมอลนัดแรกจัดใหญ่ให้เต็ม
นี่สิฮะลดค่าน้ำมันค่าไฟรวมถึงฟรีวีซ่านะฮะ
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนะครับ
ใส่ชุดผ้าไทยสีน้ำเงินแปลกตาดีนะเท่ดีเหมือนกันนะ
นักข่าวยังชมเลยยังชมว่าสวยนะคะ
เพื่อจะเข้าประชุมคอรมอลนัดแรกนะฮะ
แล้วก็มีการถามแล้วครับว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นายกรัฐมนตรียังไม่ตอบอะไรนะครับ
แต่ว่าเท่าที่ตอบมาเรื่องของค่าไฟเมื่อวานนี้
ว่าจะเป็นการประชุมคอรมอลนัดแรก
และจะทำให้ประชาชนเซอร์ไพรส์เลยไหม
ราคาจะลดฮวบลงไปเลยไหม
นายกบอกแบบนี้ครับไม่แน่ใจว่าจะทำให้เซอร์ไพรส์หรือไม่
เพราะนโยบายมีเยอะแยะเลย
จะลดราคาที่ทำให้ประชาชนรู้สึกได้เลยหรือไม่
นายกรัฐมนตรีตอบเมื่อวานนี้นะครับ

แต่คอยฟังดีกว่าใจเย็นสักนิดหนึ่งนี่เรื่องของค่าไฟเรื่องของราคาพลังงานนะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าประชุมครม.นัดแรกเมื่อเช้านี้นะครับ
มีสักนิดนะภาพของนายกเข้าประชุมคอรมอนะฮะ
ส่วนทางด้านของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากรองนายก

มาตรการลดค่าครองชีพด้านพลังงานทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน
นักข่าวก็ย้ำถามไงว่าจะแบบเป็นที่น่าพอใจเลยไหม
ซึ่งท่านก็บอกว่าน่าจะพอใจ
ฮวบหรือไม่ฮวบนักข่าวก็ถาม

ใช่ก็ต้องบอกว่าจะรถมากน้อยเนี่ยตอบไม่ได้นะ

จะลดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

เดี๋ยวรอที่คอรมอลพิจารณากันก่อน

รอดูนะฮะวันนี้การประชุมคอรมอลนัดแรกนะครับ

เรื่องของค่าพลังงานอะไรต่างเนี่ยนะครับ